ใครจะโพสต์ใครจะด่าอะไรไป
ไปกับทนายชื่อดังค่ะทนายเจมส์นิติธรนั่นเองนะคะ
เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สนร่มกล้าวค่ะ
เพื่อเอาผิดหลังจากเพจดังนะคะ
ได้นำข้อความของเกรทชะลิตาค่ะ

มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิจารณ์ในแง่ลบด้วย
พร้อมกับลงรูปจนเกิดความเข้าใจผิดกันเนี่ยนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องกับอดีตแฟนสาวเกรสชะลิตานะ
เนื่องจากว่าโพสต์สตอรี่ของเกรสเนี่ย
โพสต์นั้นคือมันมาจากมันมาจากเพจ

โอ้โห หลายอันมากครับ เยอะมากๆ

แต่บางอันคือพูดแล้วดันมีชื่อเรา
ก็คือกลายเป็นว่าคนที่อธิบายมาในมามาในคอมเมนต์เนี่ย

แล้วก็ถ้าเอกสารมันเป็นเอกสารปลอมอย่างนี้
ก็อาจจะมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จด้วย

ข้อหามินประมาทอย่างที่บอกไปเนาะ
และล่าสุดนี้นะคะพอชก็ได้โพสต์ภาพรอยแผลปริศนา
พร้อมกับแคปชั่นฟาดอันนี้เป็นแผลเป็นเลยนะคุณผู้ชมนะ
บอกว่ารอยแผลนี้ความจริงเป็นยังไงผมยังไม่เคยพูดเลย
ผมลูกผู้ชายพอความรักจะจบลงแบบไหนก็งดงามเสมอ
คนเราเลิกคบกันแล้วแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเหยียบย่ำกัน
พูดลับหลังในทางที่ไม่ดีแฮชแท็กเขานะพูดลอย
ฟังหูไว้หูด้วยความจริงเมื่อปีที่แล้วด้วยคุณผู้ชม
แจ๊คอ่านเห็นนะจอตั้งไกลนี่คือถ้าไม่สายตายาวไม่ได้นะเนี่ย
แต่ว่าฉันแก่เดี๋ยวฉันกำลังตะลึงกับแผลของพอสอยู่นะคะ
แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างที่บอกไปไม่รู้เขาพูดถึงใครกันนะ
รวมไปถึงแฟนเก่าคุณพอร์ตด้วยเออเอาเป็นว่า
ก็ตามนั้นแหละพูดลอยเหมือนที่พอร์ตบอกนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่ลอยเราอาจจะต้องไปสอนอกับเขาอีก